คุณผู้ชมคะโรงพยาบาลนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะคะ
โจรมันยังเข้าไปขโมยของถึงในวัดได้นับภาษาอะไรกับของญาติคนป่วยนะคะ
คือญาติผู้ป่วยเขาไปนอนเฝ้าคนป่วยหนุ่มคนนี้ไปนอนเฝ้าแม่
แล้วปรากฏว่าคือไปถูกขโมยโทรศัพท์มือถือ
จริงมีภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลด้วยเดี๋ยวเราไปดูค่ะ
อืมมาแบบเนียน

ประหนึ่งเหมือนตัวเองเป็นหนึ่งในญาติคนป่วย

คุณคิดดูคุณดูเวลากล้องวงจรปิดกี่โมง ตีสอง

ใครวางมือถือไว้ตรงไหนหยิบได้ฉันหยิบ
กระเป๋าตรงไหนหยิบได้ฉันหยิบค่ะ
กล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
จับภาพคนร้ายค่ะใส่หมวกสีดำสวมเสื้อเชิดสีน้ำเงิน
นุ่งกางเกงขาสั้นแล้วก็มีกระเป๋าสะพายสีน้ำเงินด้วย
อย่างที่บอกเดินวนเวียนอยู่ในโรงพยาบาล
แล้วพอเห็นว่าญาติผู้ป่วยหลับค่ะ

ก็ฉวยโอกาสขโมยทรัพย์สินมีค่าของญาติผู้ป่วยแล้วหนีไป
อย่างที่บอกเหตุการณ์เกิดช่วงตีสองคุณผู้ชมดูเวลานะคะ
หนึ่งในผู้เสียหายคือคุณวีนัสค่ะ
เขาถูกขโมยโทรศัพท์มือถือมูลค่ากว่า ห้าพัน บาทเลย
เจ้าตัวเล่าแบบนี้บอกว่าเขาขับรถมาจากกรุงเทพ
แล้วพอตกดึกเนี่ยก็ด้วยความเป็นห่วงแม่
ก็นอนที่ระเบียงรวมกับญาติผู้ป่วยคนอื่นก็มีเยอะแยะตรงนั้น
จริงก่อนหน้าเนี่ยรอปภก็เดินมาเตือนแล้วนะคะว่า

จากนั้นตีหนึ่งยังเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
ก่อนที่จะซุกเอาไว้ใต้หมอนซุกไว้ใต้หมอนแล้วด้วยนะ
ใกล้ตีสองเผลอหลับไปแล้วสะดุ้งตื่นควานหามือถือไม่เจอ
รู้แล้วแหละตอนนั้นน่ะโอ้โหโดนขโมยแน่

เนี่ยค่ะเป็นกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาล
พอรู้แล้วแหละว่าโดนขโมยก็ตัดสินใจเนี่ยนะคะ
ไปขอดูกล้องจากโรงพยาบาล
แล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองเชียงรายค่ะ
ถือว่าซ้ำเติมญาติผู้ป่วยจริงนะ
ญาติผู้ป่วยมาเฝ้าไข้แล้วนะฮะ
ก็ยังต้องมานอนตรากตรำตากยุงอยู่แบบนี้

คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ถูกแชร์ไปในโลกโซเชียลนะฮะ
แล้วก็มีประชาชนบอกว่าตำรวจช่วยจับกลุ่มให้หน่อย
ทีนี้มีประชาชนเริ่มแจ้งเบาะแสมาแล้วนะ
ว่าผู้ชายคนนี้เขาก่อเหตุในโรงพยาบาล

เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาแจ้งเบาะแสมา
บอกมันคนเดียวกันกับที่เห็นในลิฟต์หรือเปล่า
ลองเอาขึ้นมาเปรียบเทียบภาพในลิฟต์กับคลิปนี้

ชาวบ้านแจ้งเบาะแสมา

ใช่ค่ะใส่เสื้อเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ
ตำรวจแม่จันทร์ค่ะก็ไปตรวจสอบนะคะ

เขาบอกว่าลักษณะคนร้ายเนี่ยคล้ายกันจริง

ก็ไปดูค่ะบอกผู้ชายคนนี้นั่งอยู่ในห้างโลตัส

ไปเลยตำรวจบอกนำกำลังไปบุกจับกลุ่มตัว

นั่งอยู่ในโต๊ะอาหารภายในห้าง
โอ้เทียบรูปร่างหน้าตาแล้วเหมือนภาพเลย
ภาพในลิฟต์เป๊ะเลยของโรงพยาบาลค่ะ

ยอมรับแต่โดยดีจำนวนด้วยหลักฐาน
เป็นคนเดียวกันผมเองนั่นแหละ

ไปที่ศูนย์สายตรวจของสภแม่จันทร์นะคะ
ไปดูในกระเป๋าค้นตัวเขาค่ะกระเป๋าสะพาย
ก็เจอโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายจริงด้วย

ก็รับว่าผมเนี่ยไปขโมยโทรศัพท์ของเขามา

แล้วก็หนีลงลิฟต์จากชั้นสองของโรงพยาบาลออกไป
ตำรวจแน่นอนว่าก็ต้องดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์
ในสถานที่ราชการในเวลากลางคืนค่ะ
โอ้โหข่าวนี้ก็ด้วยการแจ้งเบาะแสของประชาชนนะ
เพราะจริงข่าวมาเมื่อวานนะฮะ
วงจรปิดที่โรงพยาบาลมาเมื่อวาน
แต่พอวันนี้ปุ๊บเลยโอ้โหประชาชนก็แจ้งว่า

คุมตัวได้ เออแล้วมีคนถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้ได้
ก็เลยแจ้งเบาะแสตำรวจตำรวจคุมตัวไว้ได้ในที่สุดเลยนะฮะ
อย่าไปก่อเหตุซ้ำเติมญาติผู้ป่วยเขานะครับ